สวัสดีชาวโซเชียลนะครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวที่จะได้นั้น บอลบอลอาวุโสนี่เดี๋ยวต้องดูชิงแชมป์โลกในระดับนี้ได้เลยนายกนะครับ คราวหน้า ลีลาการเล่นเป็นกองหน้าของท่านนายก

ท่านนายกอ่าชื่นชอบใครเป็นพิเศษไหมหรือว่าเวลาเนี่ยกำลังจะยิงเนี่ยนึกถึงเป็นตัวเองเป็นออง รีหรือว่าคันโต น่าไหม สมัยนั้น ถ้า
นักเตะไทยชอบยรรยง ณ หนองคาย ค่ะ
เหมือนกันไหม ถ้าเป็นนักเตะต่างชาติก็ ชอบท็อตเซา

ก็ลงไปก็ มักจะทำสกอร์ได้ เพราะว่า
ถูกที่ถูกเวลา อ๋ออ่าเราพอเห็นจังหวะอยู่เดี๋ยวคุณคุณนางคุณถ่ายทัน
ไหมตอนที่ยิงประตูล่าสุดเนี่ยอะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปให้ดูใน Facebook นะครับ แต่ว่า
มีมีคำถามมาถึงท่านนายกเหมือนกันนะครับ
สำหรับแฟนๆที่ติดตามนะครับ ก็อยากจะเห็นท่าน นายก
ทำลีลาหน่อยนะฟุตบอลที่เราได้เห็นแล้วแต่ว่าเช้าเช้าปกติก่อนจะ

ที่ต้องวอร์มก่อนที่จะออกมาทำงานนะครับ ครับเอ่อปกติก็จะมีขี่จักรยาน
จะมีอะไรแรงบันดาลใจให้เราอยาก ก็เอาลูกบอลมาเตะ แพง ก็ว่า วันหนึ่ง กำแพงที่บ้านเนี่ยครับ
ก็ ร้อยลูก พันหนึ่งอะไรครับ ครับ ใช่ใช่ อ๋อนับเป็นครั้ง เด้งไปเรื่อย
แล้วก็เตะอยู่กับที่ เตะแล้วรับเตะแล้วรับ แล้วก็เตะแล้วเคลื่อนที่วิ่งไปวิ่งมา ก็ได้เหงื่อ

เป็นคนชอบออกกีฬา แล้วก็ก่อนจะเล่นก็มีการยืดเส้น ค่ะ ค่ะ
เล่นเสร็จก็ยืดนิดหน่อยเพราะกลัวเจ็บ แล้วก็การออก
บอกดีดิไปจัดหาที่เลยเตรียมที่ให้พร้อม แล้วก็ คิดว่าเดือนหนึ่งครับ

ให้ตัดสินครับทั้งที่ ปัญหาที่

แต่ทุกคนอยากเล่าให้ผมฟังนะครับ

บอกผมฟังได้เฉยๆแต่ผมไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ไม่ไปพูดไม่ไปแทรกแซงหรือไม่ไปกดดันเขา
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาก็ทำงานไม่ได้
เวลาจะตัดสินอะไรทีก็ต้องคอยถามนายกมันก็เหมือนกับผมทำงานที่ไว้ที่ แต่ฟังได้ให้ระบายได้นะครับ
ทำงานในสมาคมฟุตบอลมาครบหนึ่งปี หนึ่งปี
เราให้คุณให้โทษเขาได้เขาไม่ทำเราลงโทษก็ได้
แต่ในวงการกีฬาฟุตบอลเนี่ย มันค่อนข้างจะอิส
แล้วก็เราให้คุณให้โทษไม่ได้ถ้าเขาไม่ผิด เขาไม่ได้ทำอะไรที่เสีย
ก็เลยเป็นเรื่องที่ว่าเราต้อง สัมผัสกับสิ่งที่ ไม่มีกรอบสักเท่าไหร่
แต่ก็คิดว่าถ้าเรา เป็นคนที่หรือแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนยึดหลักการ
เขาเชื่อใจ ปีนึงที่ผ่านมาเขาอาจจะยังไม่เชื่อใจผมก็ได้
ว่าผมอาจจะมี จิตใจลำเอียงหรือเข้าข้างคนนั้นคนนี้
เป็นนะคะเรื่องหนักๆไม่ทราบว่าขณะนี้เริ่มมีคำถามเข้ามาหรือยัง
ตอนนี้ผมกำลังกำลังจะ อ่าเดี๋ยว นิดนึงแฟนๆถามกันสดๆแบบนี้เลย

รถรถนี่ก็เลขหกหมดเลยนะ ใช่ครับ ก็ คิดว่าเลขหกนี่ถูกโฉลกครับ เนื่องจากอะไรคะ
แต่ก่อนรถผมเนี่ยเป็นเลขแปดหมดเลยก็มีเพื่อนคนจีนเนี่ยเขาก็มาขอ ว่าอยากได้เลขแปด ผมก็บอกถ้าอยากได้เลขแปดไปหาเลขแปดแรก แล้วก็ ก็ อ๋อได้ได้ทะเบียนการว่างั้นเถอะ
ตัวนึงมันดีอะหกสี่ยี่สิบสี่สี่กับสองบวกอีก
หกพอดี อ๋อใช่ใช่คือเลขมงคลนะบวกยี่สิบสี่ใช่ใช่ ก็ก็ชอบนะครับ เลขหนึ่งก็เป็นเลขสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเป็นเลข
ชื่อรุ่นของนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นสาม เวลาไปเล่นกีฬาตอนที่ไหนเขาจะทำเสื้อเขาก็จะทำ รู้เลย อ่าคุณโบเชิญคุณโบเชิญมีอะไร ครับ โอ้โหข้อความ มีที่เรียกว่าส่งมากำลังใจท่าน
พอสมควร อ่าก็เอ่อชื่นชอบนะฮะก็อ่าอย่างอย่างท่า ค่ะ
คนนี้นะคุณสุพจน์นะฮะพันศรีเนี่ยนะครับก็บอกว่าท่านสมยศเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆนะฮะเชียร์ท่านครับนะต้องบอกว่า
ขอบคุณครับ อันนี้เป็นหนึ่งกำลังใจนะฮะจากทางแฟนเพจหรือว่าแฟน
บอลที่ติดตามนะครับ ในการทำงานของท่านนายกนะครับ ก็เอ่อตอนนี้มีโอ้โหหลัก หลายร้อยคนเลยที่กำลังดู
สดเนี่ยเอ่อก็สามารถที่จะ พิมพ์ข้อความ
ให้กำลังใจ ชื่นชมติติงได้นะครับ ให้กำลังใจหรือว่า เดี๋ยวเดี๋ยวนายก
ไปดูแล้ว ใช่ครับ เพราะว่าเอ่อผมเป็นคนเรียนรู้แล้วก็ทำตัวเหมือนน้ำไม่เต็มแก้ว
ยินดีรับฟังครับอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ผมทำแล้วไม่ถูกก็เตือนได้

มันมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบ ครับ

ส่วนใหญ่ได้ได้ประโยชน์ตรงนั้น ไม่ไม่ไม่ไม่ตัดสินใจตามกระแสหรือแรงกดดัน ไปทำงานกับฟุตบอล
เกียรติประวัตินี่แฟนเพจส่งมาว่าท่านนายกครับอุดรจะผ่านอุดรไหมครับ นั่นไงเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไอตอน โปรโมทไม่ไม่ได้ ให้ถามเรื่องพวกนี้เลยเอาสักหน่อยเอาสักหน่อย เอาสักหน่อยครับ วัน นี้ จะมา มาเตะ เชื่อมสัมพันธไมตรี นะคะ ให้ถามว่าทายว่า ท่านเตะกี่ลูก อัน นี้อันนี้เนี่ยเรื่องเนี้ย
แพ้ ครับ แต่อุดรเขาก็มีเหตุผลเราจะไปตรวจสอบ
แต่ถ้าอีเมลมาบอกแต่ยังไม่มี ไอ ที ซี ก็ยังถือว่ายังเล่นไม่ได้นะครับ

คือ ปีแรกเราก็ทำกันปีหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย หลายคนหรือมีแฟนบอลบางกลุ่มบอกว่า ถ้าจะเปลี่ยน
แต่ผมเนี่ย เมื่อใช้งานใครก็แล้วแต่ผมต้องการทำให้การทำให้สุดทาง
เพราะว่าการทำหน้าที่ของคุณเจตศักดิ์ยังไม่จบสิ้น
หลังจากหนึ่งปีเนี่ยเราต้องมาประเมินกันว่า คุณซิโก้เนี่ย
พูดนะครับเวลาผมไปดูซิโก้คุมนักกีฬา ก็ดู ถึงเวลาต้องลงมากินข้าวพร้อมกัน
ถึงเวลากินพร้อมกันกลับพร้อมกัน
แล้วก็ใครไม่มาตรงตามเวลาถูกทำโทษ

แต่ว่าถ้าเราต้องแยกส่วนกันอีกส่วนหนึ่ง
มองว่าคุณซิโก้ยังไม่ถึง

ถ้าถึงจุดนั้นเนี่ย

มาอย่างเช่นผมพยายามนำ

เตรียมทีมเยาวชนตั้งแต่เขาเข้ามา

คอยนักเตะที่มาจากสโมสร

มีนักเตะดีสโมสรแข็งแรง

แต่เราไม่เคยสร้าง นักเตะครับ

เพื่อมาสอดรับ ทีม

อาชีพ แล้วก็สอดรับทีมชาติในอนาคต

ผมต้องการสร้างนักกีฬา
ป้อนให้สโมสร

ไม่ได้คิดว่าจะมาเปลี่ยนอะไรระบบ

เราไม่ลองดูบ้างเหรอ
มันอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับ เพราะว่า วิธีการแบบนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับตัวเลขของไทย
แต่เราก็ต้องรอ เราต้องรอ รอให้รู้

ยังไงก็เอาใจเอาใจช่วยท่านสมยศต่อไปที่
ความสุขของคนไทยทั้งชาตินะครับ

คนที่สามารถพาฟุตบอลไทยไปบอลโลกได้ ผมจะมีความสุขขนาดไหน ลอง
เราดูดูชัดเจน วันที่รู้ผล ว่าทีมฟุตบอลทีมชาติไทยไปบอลโลก ครับ
ไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่ง คนจะแห่แหนกันบนท้องถนน ตะโกนโห่ร้อง บีบแตรกันลั่น
หนทางท่านคง คิดภาพออกนะครับว่าวันนั้นคือความที่วันที่มวยไทย
ผมอยากเห็นวันแบบนั้นนะครับ
สิ่งทุกอย่างเพื่อวางรากฐานครับวางรากฐาน
การพัฒนาฟุตบอลเนี่ย มันไม่สามารถมุ่งไปที่นักเตะอย่างเดียวได้ องค์ประกอบ
ต่างๆของกีฬาเนี่ยจะต้องมี ที่ทำงานที่ดีที่เหมาะสมเป็นหน้าเป็นตานะครับ
มีแผนการพัฒนาฟุตบอลที่ชัดเจน มีรูปแบบการฝึกที่ได้รับการพัฒนา ตลอดจน
การสร้างทีมมันที่ที่มีมาตรฐานและที่สำคัญคือ ต้อง ทำให้ นักฟุตบอลทีมชาติไทยรู้จักคิดรู้จักสร้างสรรค์เกมและก็มีระเบียบวินัยนี่คือสิ่งที่สำคัญ
ขออีกนิดเดียวสุดท้ายแล้วอันนี้ไม่ใช่ฟุตบอล
มีแฟนเพจเขาบอกว่าฟุตซอลครับท่านนายกปีนี้จะสนับสนุนอย่างไรบ้างครับ
เดิมทีเนี่ยใครๆก็พูดว่าฟุตซอลเป็นลูกเมียน้อย
แต่สมัยผมเนี่ย ผมเต็มที่นะครับ
นอกจากเงินงบประมาณที่ให้ การจัดทัวร์นาเมนต์ต่างๆ เพื่อสร้างประสบการณ์
หรือ ทำให้ทีมแข็งแรงเนี่ย ผมทำเต็มที่นะครับ
จะเห็นว่า งบประมาณที่ผมให้กับฟุตซอลเนี่ย มันแตกต่างจากอดีตที่ผ่านมานะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ
เป็นสื่อมวลชนที่นำหรือทำให้แฟนบอลชาวไทยเข้าถึงนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะทางช่องทางทีวีอย่างเดียว
เว็บไซต์หรือ อะไรก็แล้วแต่ที่ที่ทำให้
แฟนบอลชาวไทยสามารถเข้าถึงได้ง่าย
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการปลุกกระแสของความนิยมทั้งกีฬาฟุตบอลฟุตซอล หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่ทางด้าน ทีวี
ขอบคุณไทยรัฐไทยรัฐทีวี
พนักงานทุกคนนะครับที่ทุ่มเทสร้างผลงาน